ไปดูตลาดนัดแห่งใหม่ที่จังหวัดสุราธานีกันหน่อย
ชื่อว่าหลาดท่าทองอืม

เพราะว่าที่นี่เขามีคอนเซ็ปต์ในการขายของ
มีโซโลแกนว่าไหว้พระนอนกินของสด
นั่งเรือชมความงามพระอาทิตย์ตกดินค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นพื้นที่ที่ควรจะไปอีกแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานี
และพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่แถวนั้น
ก็มาเที่ยวกันที่หลาดท่าทองนี่แหละค่ะ
เพราะว่าที่นี่เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์แห่งใหม่
อยู่บริเวณพิพิธภัณฑ์เมืองท่าทอง
ภายในวัดเขาพระนิ่มตำบลท่าทอง

เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรล่ะค่ะแล้วก็เป็นชาวประมงในพื้นที่
ส่วนใหญ่นะคะก็นำผลิตผลของตัวเองมาวางจำหน่ายอาหารสดทะเลใหม่เนี่ยนะคะมากันหมดเลยค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทองบอกว่าตลาดนั้นแห่งนี้ก็เริ่มมาจากแนวคิดที่อยากจะช่วยให้ชาวบ้าน
แล้วก็เกษตรกรมีแหล่งค้าขายสินค้าเกษตรและประมง
โดยเฉพาะนี่แหละค่ะปลาทะเลหอยชนิดต่าง
แห้งกุ้งแห้งกะปิขนมไทยโบราณผักพื้นบ้าน
อย่างใบชะครามรวมไปถึงสินค้าโอท็อปก็มีด้วย
จะได้กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้เข้า สู่ รายได้ชุมชน อันนี้ มะม่วง อะไรนะ
เล็กอะม่วงเบาใช่ไหมเมื่อสักครู่ใช่ป่ะ
มะนาวหรือเปล่า อันนี้อะไร มะนาวไม่น่าใช่มะนาว
ในกะปิในกะปิ คือมีเยอะเอางี้เป็นของแห้งของสดนะคะในพื้นที่
ใหญ่มากเลยอะ น้องเขา หอยใหญ่จริง ถือหอยใหญ่
นอกจากที่ขายของเขาก็ยังมีบรรยากาศเห็นไหมให้ได้มาถ่ายรูปเซลฟี่กันไปอีก
แล้วก็ยังมีกิจกรรมล่องเรือให้ประชาชนได้ชมความงามของริมสองฝั่งคลอง
ไฮไลท์นะคุณอยู่ที่เขาเทวดาค่ะจะได้ชมพระอาทิตย์ตกดิน
และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือไหว้พระขอพรจากพระนอนที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำด้วย
อันนี้ก็น่าสนใจล่องเรือค่ะ
เขาจะเปิดให้บริการนะเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะคุณผู้ชม
ไปเลยนะจ๊ะสุราธานีค่ะ
ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะมีเวลาก็แวะเวียนกันไป